และเหมือนกับเราเลยค่ะตลอดข่าวของเราก็อยากจะสร้างความสุข
สร้างรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมในทุกยามเช้าแบบนี้
วันนี้ก็เลยรวบรวมเรื่องราวความฮาในโลกโซเชียลมาฝาก
พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วติดตามกันเลยในช่วงของตลอด

วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูประตูบานหนึ่งที่มองภายนอกยังไงยังไงก็เหมือนประตูปกติทั่วไป
แต่ประตูบานนี้นี่แหละครับที่ทำเอาเจ้าของบ้านถึงกับงงเป็นเพราะอะไร

เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะมีฟอร์แฟนไว้ข้างกาย
โดยเฉพาะเวลาเห็นใครอัพรูปลงโซเชียลมันอิจฉาอิจฉา
วันนี้ก็เลยมีเทคนิคเล็กน้อยสำหรับคนโสด
ที่อยากถ่ายรูปคู่โชว์หวานแบบคนอื่น
จะมีวิธีแบบไหนไปดูกันครับ
แต่ละวิธีเนี่ยจะฝุดไปเลยล่ะครับ

ใครเอาวิธีแบบพี่คนนี้ไปทำแล้วได้ผลยังไง
เพื่อนเชื่อหรือเข้ามาแซวหรือไม่มาบอกผลลัพธ์กันสักหน่อยนะครับ
คุณผู้ชม

เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
ขับรถไปเที่ยวกันเพลินแต่ก็ดันมาเจอกับสิ่ง
ที่ไม่คาดฝันขึ้นเพราะอยู่ดีก็ดันมีแขกไม่ได้รับเชิญ

ที่แท้แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็คือเจ้างูตัวนี้นี่เองล่ะครับ
เจอแบบนี้เนี่ยก็น่าตกใจอยู่นะครับเนี่ย
เพราะพี่แกดันเลื้อยมาทักทายที่คอนโซลหน้ารถแบบนี้เลย
ล่ะเนี่ย แต่คุณ
พี่ผู้ชายคนนี้นี่แหละครับแกบอกว่าให้นิ่งนิ่งนิ่งเข้าไว้แต่ทำไม
พี่แกเดินลงจากรถคนแรกซะอย่างนั้นล่ะครับแม่ไวจริงๆนะครับพ่อคุณ
มีเรื่องเตือนภัยมาแจ้งให้กับผู้ที่เลี้ยงไก่ทุกคน
อย่าปล่อยให้ไก่ออกมาเดินเล่นข้างนอกเล้าแบบนี้นะครับ
เพราะไก่ของคุณอาจจะหายได้
ตั้งท่ามาซับดิบดีแต่สงสัยคุณพี่ท่านนี้เนี่ยคงจะลืมที่ก้นถุงว่ามันขาด
งานนี้พี่ไก่เลยรอดไปได้อย่างวุดหวิด
ว่าแต่คุณพี่เขาเนี่ยไม่รู้หรือครับว่าพี่ไก่มันหลุดไปแล้ว
เดินกลับไปเหมือนได้ไก่มาแล้วเลยล่ะเนี่ย
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะเป็นที่มาของคำว่า

แต่ว่าได้ทริคเทคนิคเรื่องถ่ายรูปด้วยนะ

คุณไม่รู้อะไรเวลาผมถ่ายรูปเนี่ยนะบางทีผมก็สามารถทำได้นะ
แบบ